สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะตื่นเช้ามาท้องฟ้าเนี่ยแทบมองไม่เห็นแสงแดดนะคะ
สภาพอากาศของเราเนี่ยแปรปรวนอย่างต่อเนื่องเกิดจากสองปัจจัยอากาศค่ะ
ปัจจัยแรกนั่นก็คือร่องมรสุมค่ะที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือของไทยนะคะ
เมียนมาและก็ประเทศเวียดนามค่ะ
ลักษณะแบบนี้นะคะบวกกับมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน

ปัจจัยนี้ค่ะทำให้บ้านเราเนี่ยจะมีฝนตกหลายแห่งค่ะ
โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงภาคใต้นะคะฝั่งตะวันตกด้วย
คุณผู้ชมคะส่วนสถานการณ์คลื่น

เพราะว่าบริเวณทะเลอันดามันเนี่ย
คลื่นจะสูงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนะคะ
ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาค่ะเพราะฉะนั้น
พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว

ระยะนี้ต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
คุณผู้ชมส่วนสถานการณ์พายุโซนร้อนเจิมปาการเนี่ย

เพราะว่าตอนนี้ที่นั่นต้องเผชิญกับพายุคุณผู้ชม

นี่คิดภาพนะคะถ้าเรากำลังจะไปทำงาน
เดินขึ้นรถไฟใต้ดินและมีน้ำไหลทะลักขึ้นมาแบบนี้

นี่คือเมืองเจิ้งโจในประเทศจีนนะคะ
ต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน
ล่าสุดนะคะก็มีการอบพยพประชาชนแล้วกว่า หนึ่งแสนคนค่ะ
และนี่คือรูปการณ์ร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ